เหรอ อ้าวบางคนบอกว่าสิ้นคิด
แต่สิ้นคิดยังไงก็กิน
เพราะสั่งมายังไงก็กินกันอยู่แล้วสำหรับเมนูนี้นะครับ
แต่ว่าไม่ใช่ผัดกะเพราธรรมดาอย่างแน่นอน
ตลอดข่าวทั้งทีต้องไปเจอกับกะเพราที่มันพิเศษ
กับเมนูผัดกะเพราสามภาคครับ

วันนี้เรามาอยู่กันแถวซอยนาคนิวาสค่ะ
เพราะวันนี้เราจะพาทุกคนมาทานกะเพรากัน
แต่กระเพราวันนี้นั้นไม่ใช่กะเพราแบบธรรมดา
เพราะร้านเขาขายกะเพราสามภาค
จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยดีกว่า
กะเพราแนวใหม่แปลกใหม่ไม่เหมือนใครกับกะเพราสามพา
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่อแพรวธนัทพรโรจน์วิสุทธินันท์
เป็นเจ้าของร้านกระเพราสามผ้าค่ะ
เราอยากทำอะไรที่มันไม่เหมือนใครหากินไม่ได้ที่ไหน
เราก็เลยเริ่มจากเมนูกะเพราค่ะ
เพราะว่ากะเพราใครก็บอกว่าเป็นเมนูสิ้นคิด
หาทานง่ายแต่จริงแล้วเนี่ยกะเพราเนี่ยแต่ละร้านก็จะรสชาติไม่เหมือนกัน
เราก็เลยอยากเอาตรงนี้ค่ะมาทำให้กะเพราที่ดูว่าเป็นอาหารธรรมดา

หลักๆของเราที่ชื่อว่ากระเพราสามภาคนะคะ
ทุกภาคเนี่ยจะต่างกันที่พริกที่ใช้ค่ะ
แล้วก็ผักพื้นบ้านที่เราใส่ลงไปเพิ่ม
ดั้งเดิมเลยก็จะมีสามภาคนะคะ เหนือกลางใต้
แต่ลูกค้าชอบถามถึงภาคอีสานเราก็เลยจัดภาคอีสานมาให้แล้วค่ะ
การแต่งร้านนะคะเราเองก็จะเน้นไทยๆค่ะ
เหมือนเราไปเที่ยวที่ไหนมาเราเจออะไรที่เป็นของตกแต่งของแต่ละภาคนะ
หรืออะไรที่มันดูแล้วมันไทยมันน่ารักที่เข้ากับร้านเรา

เจออะไรมาก็ดึงออกเอาเข้าดึงออกเอาเข้าตลอดค่ะ
ผลตอบรับก็ถือว่าดีเลย
คือดีแบบน่าตกใจเลยคือเกินความคาดหมายไปมาก
พูดเกริ่นมาค่ะนี้ก็น่าจะหิวกันแล้วใช่ไหมคะ

เดี๋ยวพลอยจะทำกระเพราแสนอร่อยของทางร้านให้กินค่ะ
ตอนนี้ทุกเมนูก็มาอยู่บนโต๊ะอาหารแล้วนะคะ
ขอแนะนำเลยเริ่มจากตัวนี้ค่ะหมูสับภาคกลาง
หลักๆของเขาเนี่ยนิยามว่าเป็นกะเพราโบราณค่ะ
ก็คือจะมีเครื่องเทศสมุนไพรไทยหลากหลายชนิดเพิ่มลงไป

ภาคเหนือจะเด่นที่พริกคั่วมะแขวนค่ะ
เราก็ใส่ใบผักแพรวเพิ่มลงไปกับใบกะเพรา

รสชาติตัวนี้จะให้นิยามว่าเผ็ดร้อนหน่อย

ภาคใต้จะเด่นที่ใส่พริกเหลืองลงไป

มันจะเผ็ดหอมของตัวใบโหระพา

จะออกหวานนิดๆจากพริกเหลืองค่ะ

ภาคอีสานเราจะใส่เป็นพริกป่นข้าวคั่ว
แล้วก็ใช้น้ำปลาร้าค่ะให้ความเค็ม
ไอเดียค่ะมาจากอ่อมผสมกับลาบ
ก็เลยจะมีทั้งข้าวคั่วพริกป่น
แล้วก็มีทั้งใบแมงลักลงไปด้วย

ก็จะมีเป็นแซงว่ากะเพราค่ะ

แต่ว่าไม่ได้ใส่ใบกะเพราค่ะใส่เป็นใบมะกรูดแทน

แล้วก็หอมกลิ่นใบมะกรูดที่เขาคลุกเคล้าอยู่ในเนื้อสัตว์ค่ะ

เราก็ตั้งชื่อมาจากการที่รวมเครื่องเทศที่ทำให้ลิ้นชาค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นมะแขวนหมาล่าลงไปในพริกตัวนี้ค่ะ
แล้วก็ใช้เป็นน้ำมันงาอิงมาจากปิ้งย่างหมาล่า
โอ้โห กะเพราแต่ละตัวน่าทานมาก
เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงจากลูกค้ากันบ้างดีกว่า
ว่าเขาติดใจรสชาติของเมนูกะเพราของร้านนี้ขนาดไหน
มันแปลกดีแล้วก็มันเข้มข้นนะคะ
เขามีแบบว่าสมุนไพรปกติกะเพราร้านอื่นจะไม่ใส่อย่างนี้ค่ะ

แต่ว่าอันนี้มันก็จะเป็นแบบค่อนข้างแตกต่าง

แล้วก็ให้เครื่องค่อนข้างเยอะก็สมกับราคาด้วย
มาทานได้ที่ร้านตรงนี้เลยค่ะ
มีสาขาเดียวที่เดียวก็คือนาคนิวาสตรงข้ามนาคนิวาสซอยสามค่ะ
เปิด สิบเอ็ด โมงค่ะ ปิด สี่ ทุ่ม แล้วก็หยุดทุกวันจันทร์ค่ะ
มาทานกะเพราที่ร้านเรานะคะรับรองว่าแปลกไม่เหมือนใคร

อุ้ยน่าสนใจนะ สามภาคนะ
มันไม่ได้เป็นภาคหนังหนึ่งสอง
แต่ว่าเป็นภาคครบทุกภูมิภาคในประเทศไทย
นี่ตอนนี้มีสามใช่ไหมนี่ล่าสุดเพิ่มมาเป็นสี่

ภาคเหนือภาคกลางอีสานใต้
เหนือ เขาอู้จังใด เผาภาคเหนือกะเพราเจ้า ภาคกลางกะเพรา ภาคกลาง อ่าภาคอะไรนะใต้
ภาคใต้กะเพรา ภาคอีสาน เอ อครบแล้วสี่ภาคเกือบไม่รอด กะเพราเด้ อ